สามารถรับชมได้ทุกวัย เห็นบอกเดินไม่ได้แต่มิ้นก็พยายามอย่างมากเลยเจ็บไหมคะเวลาเวลาเราหัดเดิน
ไปทำงานแม่ไปขายของมิ้นทำอะไรอยู่ที่ไหน จัดเก็บผ้าบ้างถูพื้นบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำไมมิ้นถึงอยากช่วยงานคุณแม่
ทั้งที่ร่างกายไม่สมบูรณ์คะมิ้น

เป็นลูกเราต้องช่วยครอบครัวค่ะ

จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

และข้ามเพลงนี้ไปเลย

อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กับเราสองคนได้ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต รายการที่พร้อม

ร้องเพลงให้ถูกต้องเท่านั้นเองนะครับ
ครบสิบเพลงเมื่อไหร่รับจากเราไปเลยนะครับ

เป็นอวัยวะภายในร่างกาย

เราจะอยู่ยังไง ไม่ได้ขอเก็บไว้ให้แต่หัวใจอย่างเดียวครั้งที่แล้วนะคะเราอยู่
กับเรียกได้ว่าเป็นน้องสาวตัวเล็กนะคะแต่ว่าหัวใจ
ใหญ่เหลือเกินนะคะเธอเป็นเด็กผู้หญิงคนนึงค่ะที่ไม่เคยลิ้มรสชาติของการเดินได้เลย
แต่นั่นไม่ได้ทำให้หัวใจของเธอย่อท้อค่ะคุณผู้ชมค่ะเธอมีความมุ่งมั่นที่อยากจะเซอร์ไพรส์คุณแม่โดยการที่สมัครมาในรายการของเราค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุริพร นามสกุลหมู่เฮง
อยู่ชั้นป ห้า โรงเรียนวัดยางมีมณวิทยา จังหวัดพิษณุโลกค่ะ

ปกติทุกคนจะหลังตรงใช่ไหมคะ
แล้วของหนูจะหลังงอเหมือนคนแก่เลยค่ะ
แล้วขาหนูเวลายืนเนี่ยมันจะพลิกเข้าหากัน
ยืนมากๆอย่างเงี้ยเริ่มปวดแล้วแบบทรมาน

อยู่บ้านแบบคานไปไหนก็คาน

ทำไมถึงอยากมาออกรายการร้องได้ให้ล้าน

ถึงแม้เราจะเดินไม่ได้เราก็จะช่วยแม่ให้ได้ค่ะ
คุณแม่คะพอคุณแม่ทราบแล้ว

ตื้นตันนะคะก็เลยก็พูดไม่ออกก็ร้องไห้อย่างเดียว

ไม่ใช่เพื่ออะไรเลยเพื่อจะปลดหนี้ให้คุณแม่
ค่ะเพราะเราไม่เคยพูดว่าเรามีหนี้ขนาดไหน

น้องมิ้นเนี่ยถ้าแม่ออกมาขายของเนี่ย

บางทีก็ถูบ้านล้างห้องน้ำ

เขาก็จะพับผ้าให้อะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็ภูมิใจค่ะที่ลูกพัฒนาขึ้นเยอะ
เรียนก็เรียนโอเคเรียนดี
หนูปลอบใจตัวเองว่าหนูต้องสู้ต่อไป

เราต้องฝึกเดินให้ได้นะมิ้น
ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวชีวิตของเธอนะครับ
และตอนนี้นักสู้ชีวิตของเราก็อยู่กับเราตรงนี้แล้วนะครับ

เลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะทำเพื่อแม่ได้นะครับ

ดีค่ะน้องมิ้น

เห็นบอกเดินไม่ได้แต่มิ้นก็พยายามอย่างมากเลย

ก็ช่วยแม่พับผ้าล้างจานบ้างขัดห้องน้ำอะไรอย่างนี้ค่ะ ค่ะ

ฝึกค่ะแบบช่วงเย็นบ้างตอนบ่ายบ้างอะไร
ขั้นตอนในการฝึกเดินนี้ทำยังไงบ้าง?

ค่ะแล้วก็เกาะตรงข้างก่อนค่ะ
แล้วค่อยๆยืนแล้วก็เดินทีละก้าว

ทำกับคุณแม่ด้วยแล้วก็ตัวหนูเองด้วย
เจ็บไหมคะเวลาเวลาเราหัดเดิน
ก็เจ็บทรมานบ้างก็ต้องทนค่ะ

อยากให้เดินจนเกินไปอะไรอย่างนี้มีไหมคุณแม่

อยากบอกให้แม่เข้าใจมิ้นท์ในเรื่องนี้ว่ายังไงบ้าง
ก็อยากให้แม่ไม่ดุได้ไหมอะไรได้ไหม
เวลาฝึกอะไรอย่างนี้ค่อยบอกอะไรก็ได้
อะงั้นบอกอย่างที่อยากบอก

แม่ค้าขายพวกลูกชิ้นทอดอะไรพวกนี้ค่ะ

เวลาแม่ไปทำงานแม่ไปขายของมิ้นทำอะไรอยู่ที่ไหน
จัดเก็บผ้าบ้างถูพื้นบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
มิ้นถึงอยากช่วยงานคุณแม่ทั้งที่ร่างกายไม่สมบูรณ์คะมิ้น

เท่มากจริง

แม้ว่าเราจะเลือกเกิดไม่ได้นะแต่ว่าเราเลือกทำได้
อย่างที่มิ้นมาวันนี้ก็เป็นสิ่งที่มิ้นสามารถเลือกทำได้
ก็คือทำเพื่อ พ่อแม่แต่ทำในวิถีที่เราสามารถทำได้

ก็มีเงินสะสมอยู่แล้วหนึ่งหมื่นบาท
เหลืออีกห้าหมื่นมิ้นไม่ยากณพื้นที่ตรงนี้
พี่เป๊กคิดว่าแหม่น่าจะมีความหวังที่สวยงามนะเนี่ย
ถ้าสมมุติว่าทำได้ จะเกิดอะไรขึ้นกับจิตใจเราบ้าง
เราจะมีความสุข แล้วก็เหมือนเราอยู่บนสวรรค์ชั้นเจ็ดเลยค่ะ
แค่ฟังก็สวยงามแล้วค่ะ
แข่งไปแล้วหนึ่งเพลงนะครับในคราวที่แล้วคุณผู้ชมครับ
น้องมิ้นคนนี้ได้ไปแล้วหนึ่งหมื่นบาท

เพลงนี้มีมูลค่า สองหมื่น บาท
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ
นั่นคืออินโทรเพลงที่สองค่ะนะคะ
ออกมาแนวแบบเย็นสบาย
พี่เห็นรอยยิ้มแต่ว่าเป็นรอยยิ้มของความกังวลหรือเปล่า

ยังไงไหนเล่าให้ฟังซิว่าเพลงนี้คือเพลงอะไรคะ ไม่ค่อย

ฟังอินโทรแล้วไม่มั่นใจว่าเพลงอะไรหรือเปล่า

ถ้า รู้จักเพลงก็ไม่ต้องใช้ตัวช่วยแล้วร้องได้อยู่แล้วก็โอเคเลย
ทีนี้ปัญหาคือไม่มั่นใจว่าอินโทรนี้ใช่เพลงนี้หรือเปล่า
อันนี้มิ้นต้องปรึกษาคุณพ่อคุณแม่และถามใจตัวเองดูว่าจะเอายังไงกับตรงนี้นะคะ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองนะครับมิ้น
ตกลงว่าจะสู้หรือจะหยุดครับ

เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ค่ะ

ให้กำลังใจหน่อยดิ สู้
เราจะไปหาคุณแม่ก็ลำบากให้คุณแม่มา อะไรสักหน่อยไหม

ถ้ามั่นใจก็เป็นสิทธิ์ของผู้แข่งขันนะครับ

ชื่นใจยัง มีกำลังใจยัง ชื่นใจแล้วค่ะ มีแล้วค่ะ
พร้อมจะสู้ยังพร้อมค่ะครับ
งั้นไปเลยนะ มา ค่ะ เอาละครับถ้าพร้อมมาถึงเพลงที่สองนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ

ดอกยอดอ่อนไกลพลิ้วใบขยับขยม
เขียดน้อยครางอ่อนเห็นมาลัยก็กินกลม
ตะวันก็หลบดวงจม หลังดองผักขมสองพุ่ม

ถูกต้อนถูกตาม ย่ำโคลนย่ำน้ำเห็นดำตะคุ่มตะคุ่ม
แววกลองยำคำเสียงดังตั้งต่ำตุ้มตุ้ม
ควันไฟที่ลอยเป็นกลุ่มนั่นแหละเขาสุมกองไฟไล่ยุง
แอบมานั่งพิงหลังแนบชายต
เพลงรักอ้อยอิง ลอยมาจากท้ายทุ่ง
ไอ้หนุ่มบ้านไหนนะแทงใจมานั่งตบยุง
ร้องเพลงวัดบ้าวัดลุงทำไมต้องยุ่งกับแก้มผู้หญิง
ลมลอยโชยแก้มแบบแก้มรังแก แกล้งกันแท้ๆรังแกไม่หยุดไม่นิ่ง
อยากให้สายลมเหมือนลมจูบคนจริงๆลมไม้คำนี้เงายิ่งหอบใครมาทิ้งสักคนสิลม
ดีใจด้วย เพลงนี้จริง อาจจะร้องตกขบวนไปนิดนึงแต่ว่าก็ร้องจนจบจนได้
ทีนี้คำแรกมันว่ายังไง
บัวงามชูดอกออก บานสว อ่า

กลัวค่ะ และเพลงที่
สองมูลค่าสองหมื่นบาท
มินร้อง
ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต